เรื่องนี้หน่อยค่ะเรื่องนี้น่าสงสารมาก

แล้วก็สภาพบ้านเนี่ยก็โอ้โหผูกพังเลยค่ะ

ดังนั้นเด็กวัยสิบห้าที่อยู่ในวัยเรียน
ต้องเจอกับปัญหาแน่นอนเรื่องของการเรียนออนไลน์

เดี๋ยวเราติดตามเรื่องนี้พร้อมกันในไทยรัฐช่วยด้วยค่ะ

ประมาณหนึ่งเมตรดูไม่แตกต่างจากกระท่อม
สภาพสุดโทรมผูกพังมุงด้วยสังกษี
ส่วนฝาผนังนำใบตาลและเศษไม้
ที่ได้รับบริจาคจากชาวบ้านมาบังเพื่อกันลม
ตัวบ้านเอียงจะล้มแหล่ไม่ล้มแหล่

เวลาจะใช้ห้องน้ำต้องไปขอใช้จากบ้านญาติ

น้องกุณฑิรากระแสเทพอายุสิบสี่ปี
ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมสามเล่าให้เราฟังว่า
ทุกวันนี้ครอบครัวน้องทั้งห้าชีวิตลำบากมาก

หุงข้าวด้วยเตาฟืนอดมื้อกินมื้อ
บางครั้งมีเพื่อนบ้านนำอาหารมาให้บ้างตามมีตามเกิด
รายได้หลักจากพ่อกับแม่ไปรับจ้างมา
เพื่อเลี้ยงลูกทั้งสามคนและส่งให้เรียนหนังสือ
แต่ตอนนี้พ่อกับแม่ไม่ได้ออกไปทำงาน
เพราะไม่มีใครจ้างเนื่องจากไวรัสโควิด สิบเก้า ระบาด
ต้องประทังชีวิตด้วยการหาปูหาปลา
และเก็บผักต่างตามทุ่งนามาทำกินกันเอง
ช่วงนี้โรงเรียนให้นักเรียนเรียนออนไลน์ที่บ้าน
น้องกุลต้องใช้โทรศัพท์มือถือที่พ่อซื้อไว้ให้นานแล้ว
มีสภาพเก่าหน้าจอแตกร้าวติดบ้างไม่ติดบ้าง
ทำให้มีปัญหาในการเรียนออนไลน์
บางครั้งแบตเตอรี่หมดด้วยที่บ้านไม่มีไฟฟ้าใช้
ต้องไปอาศัยชาร์จโทรศัพท์ที่บ้านญาติ

ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและผู้ใจบุญเข้าช่วยเหลือ
นายวีรศักดิ์ตลับทองผู้ใหญ่บ้านดินแดง

ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่ยากจนจริง
ส่วนพ่อแม่เป็นคนขยันช่วยเหลือสังคมดี

สอบได้ลำดับต้นของโรงเรียนมาตลอด
อยากให้มีผู้ใจบุญเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวนี้
ใครสนใจสามารถช่วยเหลือได้ที่
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาจอมพระ
ชื่อบัญชีธนาคารนายสาคอนกระแสเทพ

ก็ช่วยเหลือคนในสังคมกันหน่อยนะครับ